คุณผู้ชมครับมีวัยรุ่นสองกลุ่มเป็นเยาวชน
ฝ่ายละสามคนเล่นเกมกันในเกมออนไลน์
เล่นเกมแพ้เกมจบใช่ไหมแต่คนไม่จบ
นัดกันต่อในชีวิตจริง
ขอเคลียร์หน่อยแพ้สามตาแล้วไม่พอใจโกงหรือเปล่า
นัดกันไปเคลียร์ตัวตัวแต่มันไม่ตัวตัวคุณผู้ชม
ยิงในเกมไม่พอสุดท้ายมายิงกันในชีวิตจริง

ถูกต้องครับมีคนบาดเจ็บด้วยไปดูเหตุการณ์ครับ
คนในคลิปคือนัทกับบาทเขานัดเคลียร์กัน

แต่ว่าหลังจากต่อยกันเสร็จเคลียร์กันเสร็จ
ดันมีรุ่นพี่ฝ่ายหนึ่งที่แพ้นี่แหละ

แล้วก็ยิงใส่กลุ่มกลุ่มคนที่ชนะแล้วกำลังจะกลับบ้านนี่แหละ
แล้วก็โดนยิงกันไปบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคน

นัทกับบาสเนี่ยนะเขาเป็นเยาวชน

คุณผู้ชมเคลียร์ปัญหาเพราะว่าเล่นเกมออนไลน์แล้วแพ้
จริงพอต่อยเสร็จปุ๊บต่างฝ่ายต่างแยกย้าย
แต่มันดันมีคนในกลุ่มที่ไปด้วยเนี่ย
ยิงปืนขึ้นมาทำให้พี่ชายของในบาสเนี่ย
ชื่อว่าอานิรุธอายุยี่สิบสามปี
โดนยิงเข้าไปบาดเจ็บเลยครับนะฮะ
ในบาสเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยจริงแล้วไม่รู้จักกับนัทเป็นการส่วนตัวเลยนะ
ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่เพื่อนของตัวเขาเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ไปเล่นเกมกับนายนัทแล้วแพ้ก็เลยชวนในบาสเนี่ยไปแข่งให้หน่อย
เพราะฉันเล่นแพ้ในบาร์ดก็ไปเล่นให้
วางเดิมพันตาละหกร้อยบาทฝ่ายละสามคน
พอจบเกมตัวเองเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าในนัทเนี่ยแพ้
ในนั้นก็บอกว่าเฮ้ยหกร้อยไม่มีตังค์ขอลดเป็นสามร้อยได้ไหม
ก็ลดให้งั้นอะต่อตาที่สองเดิมพันเป็นสี่ร้อยบาทเล่นกันใหม่ฝ่ายละสาม
นะฮะเขาก็ชนะอีกอีกฝ่ายหนึ่งก็แพ้อีก
จนมาถึงเกมสุดท้ายดวนกันหนึ่งต่อหนึ่งระหว่างในนัทนะฮะกับในบาส
วางเงินเพียงหนึ่งร้อยบาทสุดท้ายเขาก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดี
อีกฝ่ายหนึ่งก็แพ้อยู่ดีนะฮะบาทเขาว่าอย่างนั้น
หลังจบเกมครับนัทไม่ยอมจ่ายเงินอ้างว่าบาสโกงทำไมแพ้สามตาติดไม่ไหว
เจรจากันในเฟสไหนขอขอนัดเจอกันหน่อยสินะฮะขอเคลียร์กันหน่อยนะฮะจริงแล้วเรื่องมันควรจะจบ
สุดท้ายอ้าวพูดอย่างนี้งั้นตัวตัวดีกว่านัดกับบาส
นัดเจอกันข้างนอกตอนเที่ยงคืนพอไปถึงฝั่งของบาสเนี่ย
มาเจ็ดคนแต่ฝั่งของนัทมากันสิบห้าคนนะก็เลยดวนกัน
ตอนแรกเป็นนัดดวนกันตัวตัวก่อนนะฮะระหว่างบาสกับนัทนะฮะ
ตามในคลิปเลยนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะหลังจากต่อยเสร็จ
มันมีเสียงปืนดังขึ้นคนที่โดนยิงก็เป็นพี่ชายของในบาสนั่นแหละ
อานิรุธนะฮะเขาบอกว่าคือเขาเห็นน้องอะ
ท้าต่อยกันนะฮะเขาก็เลยตามไปดูพอต่อยเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันแล้ว
เพราะรู้ผลแล้วใครแพ้ใครชนะระหว่างนั้นตัวเขากับฝ่ายน้อง
ก็กำลังจะขับรถจักรยานยนต์กลับแต่มีรุ่นพี่ของฝ่ายในนัดคู่กรณีเนี่ย
ชักปืนมายิงขึ้นฟ้าแล้วจู่ก็หันกระบอกปืนมายิงใส่กลุ่มเขา
แล้วก็โดนตัวเขาที่ขาแบบนี้ครับ
แล้วพอผมขี่ออกมา แล้วผมขี่มาคันแรกต่อยเสร็จผมขี่นำมาคันแรก
แล้วพวกนี้เขาขี่ตามมาคันที่หลังแล้วพวกนั้นมันก็หยิบปืนมายิงพวกนี้
ผมก็เลยจอดจอดเสร็จผมก็วิ่งมาหาพวกเขาผมก็หยิบหินไปก้อนหนึ่ง
ไปเฟี่ยงเขาเขาจ่อปืนวันนี้ผมผมก็บอกยิงดิยิงดิเขาก็ยิงเลยพี่
ยิงเสร็จเขาก็ขึ้นรถไปเลย นี่ฮะเล่นเกมแล้วควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะ
แล้วก็มันมาสู้กันต่อในชีวิตจริงนะฮะโชคดีไม่ได้เสียชีวิตนะครับ
สุดท้ายผู้บาดเจ็บทั้งหมดก็ไปแจ้งความสพเมืองอ่างทองนะฮะ
แล้วก็จับตัวคนยิงได้แล้วฉายาเขาคือโกเบ้นวัดจันเองอายุยี่สิบสามปี
คนนี้ชื่อจริงคืออธิวัฒวีสุขนะพร้อมปืนไทยประดิษฐ์ขนาด
สิบเอ็ด มมแล้วก็กระสุนปืนแปดนัดไปสอบปากคำและสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะอะไรเขาบอกว่าก็ฝ่ายนั้นมาพยายามทำร้ายเขา
เขาก็เลยยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าแล้วมีคนหนึ่งปีเข้ามาจะทำร้าย
ก็เลยยิงไปหนึ่งนัดก็ไปโดนขาของพี่ชายฝั่งตรงข้ามนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเบื้องต้นโดนข้อหาพยายามฆ่าไปครับนะฮะ
แล้วก็มีอาวุธปืนพกพาไปในที่สาธารณะแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรเดี๋ยววันนี้จะนำตัวไปฝากหางต่อสารที่อ่างทองต่อไป
ครับสุดท้ายเห็นไหมฮะในชีวิตจริงมันไม่ได้เหมือนในเกมที่สามารถที่จะมาเริ่มต้นเล่นอะไรใหม่ได้นะ
เข้าคุกเลย นิ่งเลยเงียบเลยนะคะ